ในช่วงเวลานี้ที่คนไทยทั้งประเทศนะคะ
ยังอยู่ในความเสียใจต่อความสูญเสียครั้งใหญ่ของเราทุกคนนะคะ
ในช่วงเวลาข่าวค่ำของทางไทยรัฐทีวีค่ะ
เรายังมีความทรงจำยิ่งใหญ่
ยังมีความทรงจำซึ่งเป็นกำลังใจให้เข้มแข็งต่อไป
ที่จะได้ระลึกถึงร่วมกัน
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ
ในรายการในหลวงในความทรงจำจะอยู่ในช่วงของข่าวข้ามค่ะคุณผู้ชม
และคนแรกที่เราเชิญมาเพื่อ นั่งพูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าร่วมกัน
ระลึกถึงพระองค์ร่วมกันเนี่ยเป็นคนที่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นว่า
เธอคือหลายแรงบันดาลใจ
หลายความเข้มแข็งในช่วงเวลา สองสาม วันที่ผ่านมา
ที่เราอ่อนแอไปตามกันเนี่ยอยู่พอสมควรนะคะ
แล้วก็คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความทรงจำ
และได้แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่นั้นจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า

แต่ว่าชื่อจริงก็คือคุณอรพิมรักษาผลเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ
หนึ่งในเรื่องที่เธอพูดอยู่บ่อยก็คือเรื่องในหลวงของเรานี่แหละค่ะ

สวัสดีค่ะ
อันนั้นเป็นของที่พูดมานานแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ที่เป็นคลิปที่คนตัดมาสั้นแล้วแชร์กันเยอะมาก

ตอนที่คนแชร์กันเนี่ยนะคะก็หากันใหญ่เลย
จริงแล้วไม่ใช่ว่าคนไม่รู้จักคุณเบสนะ

ใช่ค่ะ แต่เรื่องหนึ่งที่เคยพูดไว้เนี่ย

ใช่ไหมคะให้ระลึกถึงในหลวงราชการที่เก้าของเรา

ได้ดูคลิปตัวเองที่ถูกแชร์ไหมล่าสุด
ได้ดูค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ตัวเองก็งงเหมือนกันค่ะ
เนื่องจากก่อนก่อนหน้านี้จริง ๆ มีคนดูอยู่จำนวนหนึ่ง
แต่แล้วช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ในอยู่ในสภาวะเดียวกัน
อยู่ดียอดยอดแชร์ยอดดูเนี่ยเป็นหกเจ็ดล้านวิวอะค่ะ

แต่ณขณะที่ตกใจเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นดีใจเลยว่าคนดูเยอะนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ในความรู้สึกที่ว่า
ดีใจนะมีคนดูเยอะแต่ว่าไม่น่าจะใช่ช่วงเวลานี้เลยอะไร

เหมือนกับคนกลับมาดูในช่วงเวลาที่เราเราคงไม่ได้ยินดีแน่
แต่เราอาจจะแปลกใจนิดหน่อยใช่ไหมคะ
จริงคุณเบสเป็นนักพูด แล้วพูดหลายหัวข้อ ค่ะ

เริ่มต้นจับไมค์พูดเลยคือประกวดพูดตอนอายุสิบสามค่ะ
แล้วตอนนั้นหัวข้อคือพระราชกรณียกิจเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเวทีแรกที่พูดคือพูดเรื่องพ่อคือพระประจำบ้าน
เวทีแรกก็คือเรื่องพูดเรื่องพระคุณพ่อค่ะ
แล้วก็ตอนปิดท้ายก็พูดเรื่องพ่อหลวงของแผ่นดินค่ะ

คือบทสุนทรพจน์เนี่ยจะเป็นการพูดในสิ่งที่สวยงาม

เช่น พ่อแม่ครู หรือเรื่องความกตัญญูอะไรแล้วแต่
แต่ว่าเราเป็นแค่นักพูดล่ารางวัลค่ะในตอนนั้น อื
พยายามบอกตัวเองเสมอว่าจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย
ก็อยากชนะนั่นแหละ ใช่ค่ะ แค่นั้นเอง
ก็ไปประกวดอยากได้รับรางวัลก็จบแค่นั้นเอง
เริ่มตั้งแต่อายุ ถ้าถามอายุตอนนี้ได้ไหมคะเนี่ย สิบสาม
ตอนนี้เพิ่งสามสิบค่ะ ค่ะ ในระยะเวลาเนี่ย มานานขนาดนี้เนี่ยนะคะ
สัดส่วนได้ไหมว่าหัวข้อส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงในหลวงราชการที่เก้า
เป็นสัดส่วนใหญ่ที่เราไปพูดในเวทีต่างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ เมื่อก่อนเนี่ยเบสมักจะพูดเรื่องความสำเร็จ

แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเป็นนักพูดล่าความกระตันยู

แต่แล้วพอวันหนึ่งที่ได้ศึกษาพระราชกรณียกิจมากเนี่ย
มีความรู้สึกว่าเราจะไปอ้างเอาตัวอย่างจากที่ไหนมาทำไม
ฝรั่งเหรอคะหรือว่าคนที่เป็นนักปราชญ์นั่นนู่นนี่มากมายอะ
ทั้งๆที่จริงเรามีตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่มากอยู่แล้ว

ก็เลยเป็นสัดส่วนที่ว่าเบสมาพูดเรื่องพระองค์ท่านจริงๆ
ตั้งแต่ตอนที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของพระองค์ท่านเนี่ยค่ะ

หลังจากนั้นก็ทุกเวทีต้องพูดเรื่องพระองค์ท่าน

เพราะฉะนั้นการที่จะพูดได้เนี่ยคือเราต้องย่อยข้อมูล
ซึ่งมีมากนะคะถ้าพูดจริงแล้วต้องมีมาก

รู้เรื่องพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้า

พระราชกรณียกิจ สี่พัน กว่าโครงการเนี่ยค่ะ
ถ้าเรียนรู้หมดชั่วชีวิตเนี่ยก็ไม่หมด

แต่เพียงแต่เราได้เรียนรู้ในมุมมองที่เราอยากไปถ่ายทอดว่า
นี่เห็นไหมนี่เป็นเรื่องที่เราสัมผัสพระราชาพระองค์นี้ได้

ที่สามารถทำให้คนฟังมีความรู้สึกว่าสัมผัสได้
แล้วทราบซึ้งในสิ่งที่ตัวเองเห็นได้
ไม่ใช่นิยายไม่ใช่สิ่งที่เขียนเกินจริง

แล้วกลายเป็นพลังที่เป็นเหมือนน้ำกระเพื่อม
เป็นพลังแห่งความจงรักภักดีที่ที่เราอยากเห็นนะคะ
อะไรคือสิ่งที่พิเศษกว่าการที่
ประชาชนได้รับรู้พระราชกรณียกิจของพระองค์เนี่ยนะคะ
ผ่านข่าวสารหรือสื่ออื่น
อะไรที่แตกต่างเวลาที่ฟังจากคุณเบส

คือทุกครั้งที่เบสเล่าเบสเล่าออกมาจากใจ
แล้วเบสเล่าในมุมมองของคนปกติธรรมดา

ไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลย

คือเบ้นมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ออกมาจากใจ

แล้วจะเป็นที่มาของความจงรักภักดี
และเป็นที่มาของการทำความดีเองไปโดยปริยาย
มองว่าจุดเด่นในการพูดถึงพระองค์ท่านของเบสคือ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยออกมาจากความรู้สึกว่า

โชคดีแล้วอย่าหลงลืมตอบแทนความโชคดีนี้ด้วย
แวบแรกเนี่ยนะคะที่รู้สึกว่า

แวบนั้นเนี่ยคือตอนไหน
แล้วอ่านหรือว่ารู้เรื่องอะไรของพระองค์คะ
ค่ะ จริงๆรู้จากพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก

บางทีดูภาพนั้นแตะจับไม่ค่อยได้

แต่ถามว่าทรงงานหนักไหมทรงงานหนักจริง

ตอนไปประกวดถวายงานผ่านภาษาค่ะโต้วา
เป็นการประกวดสุนทรพจน์อุดมศึกษาที่จุฬา

คือแบบแรกคือพูดแบบเตรียมบทมา
และแบบที่สองคือจับฉลากเราต้องพูดได้เลย
นั่นหมายความว่าจะมารู้มั่วๆไม่ได้นะ

ก็เลยเริ่มตั้งใจอ่านจริง ๆ จังๆค่ะ

เบสมารู้สึกว่าโดนใจ
แล้วมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ใช่
ที่เราต้องเดินตามรอยแล้วทำต่อไปคือ

แล้วนะวินาทีนั้นคนมากมายไม่ได้รู้

พระองค์ท่านกระทบกระเทือนดวงตาไปข้างหนึ่ง

ณวันนั้นที่เพชรอ่านเกือบเป็นสิบปีจากจากวันนี้นะคะ
เบนมีความรู้สึกว่า หกสิบ ปีอะคนคนหนึ่งอะ

ด้วยการมองเห็นแค่ข้างเดียวอะ
แล้วเบสมีความรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่แบบ

ถ้าจะบอกว่าพระองค์ท่านรักอะไม่พอ
นี่เป็นความรักที่มากกว่ารักชีวิตตัวเองด้วยซ้ำอะ
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นที่

เบสต้องบอกให้คนได้ฟังในชาติเนี้ยว่า

แล้วเราจะตอบแทนความโชคดีนี้ยังไงดี

ด้วยดวงตาที่กระทบกระเทือนดูแลเรามา หกเจ็ดสิบ ปีอะ
เรามีตาสองข้างเรามองพระองค์ท่านจริง ๆ ตอนไหน
มองตอนวันที่สี่ธันวา
มองตอนที่พระองค์ท่านพระราชทานพรปีใหม่
มองตอนที่พระองค์ท่านออกมาให้เราเห็นแค่แป๊บ

เราแทบไม่เคยจะมองเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองด้วยซ้ำ

นั่นคือความตั้งใจค่ะ
จริงแล้วตอนที่เราก็น่าจะเป็นแวบที่หลายคนก็แบบ

เราได้เคยนึกถึงจริงจังหรือเปล่า
แล้วคุณเบสต้องศึกษา

ไม่ว่าจะเป็นด้านของที่จะเป็นปัญหาหนัก

หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เบาหน่อย
ในมุมอื่นที่เราอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นพระองค์นักเนี่ยนะคะ
มุมไหนที่รู้สึกว่าเหมือนพ่อเลยอะ

คือรู้สึกว่าใกล้เราได้ขนาดนั้น
ไม่ใช่รู้สึกว่าเป็นพระมหากษัตริย์

แต่รู้สึกถึงความเป็นพ่อจริงตอนไหนคะ

ที่เบสรู้สึกว่าในหลวงเป็นพ่อจริง

อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เราเราเคยได้อ่านได้ได้ดูกัน
อย่างแม่เท่าตุ้มอย่างนี้นะคะ
ที่พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งอะ
น้อมพระวรกายลงไปกระซิบข้างหูคนแก่
ซึ่ง พระองค์ท่านไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้อะพูดตรงๆอะค่ะ
ไม่ต้องทำก็ได้ไม่ต้องทำเราก็รักมากแล้วอะ
แต่ก็ทำนี่คือความเป็นพ่อที่ชัดเจน
หรือแม้กระทั่งการลงไปในถิ่นธุรกันดาร

ทำไมพระองค์ท่านต้องคุกเข่าหรือนั่งลงอย่างเงี้ยค่ะ

อยากอยากอยู่ใกล้ชิดประชาชนให้มากที่สุด
หรือแม้กระทั่งในหลาย ๆ เหตุการณ์ที่

ทำไมถึงทำได้ทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ค่ะ

ก็พวกเราไปรอพระองค์ท่านรอทั้งวันเหมือนกัน
แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่พระองค์ท่านจะอยู่ด้วยทั้งวัน
อยู่ด้วยตลอดอยู่ด้วยเท่าที่เวลาตรงนั้นมีไม่ได้

คือเวลาพ่อมีเท่าไหร่พ่อก็ให้ลูก
เวลาพ่อจะกอดลูกอะพ่อก็คงไม่ได้ยืนกอดหรอก

แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริง
มีภาพที่เป็นหลักฐานหมดเลยไม่ใช่การกล่าวอ้างเกินจริง
หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เบสพูดในคลิปหรือที่ไหนๆก็ตามว่า
เบสได้ได้รักรักพ่อคนนี้
เพราะว่าเบสได้เห็นสิ่งที่พระองค์ท่านทำจริง
เชื่อไหมคะว่าวันนี้แก้มลิงที่บ้านเบสที่พระองค์ท่านมาสร้างไว้ให้อะ

แล้วเรามีคนตายที่บ้านเราอะเพราะน้ำท่วมอะ
มาช่วยเราหน่อยได้ไหมเราไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว

โดยที่ไม่ต้องบอกเหมือนเวลาพ่อแม่จะช่วยเราอะ
คือบางทีเราไม่ต้องบอกเลยแค่มองตาก็รู้

แค่รู้ว่าทุกข์ก็มาแล้วอะค่ะเป็นอย่างนั้น
นั่นคือสิ่งที่เบนได้รับ และคนชุมพรได้รับ

มาจัดการหาที่ดูแลคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องที่ทาง
แล้วก็ตัดสินใจสร้างแก้มลิงให้
ยังไม่นับรวมการขุดคลองพนันตักที่
ที่อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราน้ำไม่ท่วมอะค่ะ

นี่คือคำว่าพ่อค่ะพี่คือเราไม่ได้บอก
เราไม่ได้บอกว่าพ่อเราทุกข์กับพ่อช่วยเราหน่อยไม่
คือเราแค่เศร้าเราแค่มีปัญหา
พ่อเดินมาอาจจะไม่ได้เป็นการเอาเอามือมาลูบหัวพวกเรา
แต่เป็นการเอามือมาแก้ปัญหาให้ต่างหาก
แล้วที่พิเศษคือเวลาพ่อแม่แก้ปัญหาให้เราอะค่ะพี่
คือแก้ปัญหาเสร็จเขาจะไม่มาบอกว่า
นี่ทำให้นะ ไม่มี
พระองค์ท่านก็เหมือนกันทำเสร็จ

ไม่เคยถามทวงบุญคุณ
แล้วไม่เคยเสด็จกลับไปอีกเลยตั้งแต่ที่พระองค์ท่านป่วยนะคะ
แต่คงไว้คือสิ่งที่พระองค์ท่านทำ
เหมือนสิ่งที่พ่อให้ลูก
ไว้ว่านี่เป็นมรดกแห่งความรักนะ

แล้วเบสไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเวลาเรียกพ่อ

ฟังดูแล้วเป็นการสัมผัสได้ด้วยใจ

ในวันที่ เรา เราทราบข่าวร้ายกันทุกคนนะคะ

แล้วตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสามครึ่งเนี่ย
เบสเห็นคนลุกลี้ลุกลนแล้วเหมือน

เบสจับอาการได้ว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น

คือตอนนั้นเบสไปบรรยายให้เด็กกลุ่มหนึ่ง
ที่ที่มาเข้าค่ายด้วยกัน
ฟังในการในในหัวข้อเรื่องเป็นคนดีสร้างได้
แล้วก็ตอนที่เขากำลังลุกลี้ลุกลนนะคะ
กำลังพูดเข้าเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอดี

ขอให้อย่าเป็นเรื่องของในหลวงราชการที่เก้าเลย
ขอให้เขามีปัญหาเรื่องอื่นกัน

แต่ว่าในมือเนี่ยถือไมค์แล้วก็บรรยายไปด้วย

ไม่ว่าใจจะเป็นยังไงก็ต้องพูดให้จบ
ไม่ว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะตอนนั้นน่ะ

เพื่อให้คนทั้งห้องที่รอฟังเราบรรยายได้รับประโยชน์สูงสุด
ตอนนั้นเบสก็บรรยายจบค่ะไม่มีปัญหาอะไร

แล้วพอเดินลงมาก็ถามทีมงานว่ามีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่ง
แล้วทุกคนก็จะต้องเข้ารายการประมาณทุ่มครึ่ง
ตอนนั้นความรู้สึกเดียวของเบสคือถ้ามีการแถลง
ขอให้เป็นการแถลงเรื่องดี
อย่าให้เป็นเรื่องไม่ดีเลยตอนนั้นคิดแค่นี้แหละค่ะ
ก็สวดมนต์ภาวนาในใจ
ยังไม่ทันหนึ่งทุ่มดีก็มีประกาศออกมาเลยค่ะ ณ ค่ะ
ตอนนั้นคืออัดรายการไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนั้นตอนที่เขาประกาศเนี่ยค่ะเบส
เบสยืนอยู่ เบสก็ไปหาที่นั่ง

แล้วก็นั่งฟังนั่งฟังแถลงการ

แล้วก็บอกกับพระองค์ท่านในใจนะคะณวินาทีนั้นว่า

คือตั้งใจมากมาตลอด
ที่เป็นนักพูดมาสิบกว่าปีแต่ว่า
บอกกับพวกท่านในใจว่าหมดเวลาถวายงานแล้ว
ถ้าหากจากวันนี้ไปถึงถึงในอนาคต

เบสมีสิ่งใดที่เบสสามารถทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้
ด้วยเสียงของเบสด้วยพรสวรรค์ที่สวรรค์อาจจะให้มา

ขอให้ขอให้เบสมีสิทธิ์ได้ได้ทำสิ่งนี้ต่อไป
แม้ว่าจะไม่มีพระองค์ท่านแม้ว่าจะไม่ได้ถวายงาน
ตอนที่พระองค์ท่านอยู่แล้วเงี้ยค่ะตอนนั้นบอกกับพระองค์ท่านแบบนี้ในใจ
เขาก็ขอสัมภาษณ์อะไรเล็กน้อยตอนนั้นนะคะ
ก็ปาดน้ำตาแล้วก็เดินเข้าห้องให้เขาสัมภาษณ์ต่อ

ถ้านี่เป็นโอกาสสุดท้ายอะพี่

อย่างที่พระองค์ท่านสอนว่าต้องอดทน ต้อง

เพราะว่าเรายังมีความรู้สึกว่าหน้าที่เรายังไม่จบ ค่ะ
เบ้นมาล็อกล็อกกรอนกุญแจล็อกล็อกห้องห้องนอนนะคะ
แล้วถึงได้ปล่อยน้ำตาให้เป็นอิสระ
ว่า หมดพระราชภาระของรัชกาลที่เก้าแล้ว
เป็นว่าทุกคนเหมือนกันคือบรรยายไม่ได้

คือย้อนคิดถึงก็ยังรู้สึกว่าบรรยายไม่ได้
แค่มันเป็นความเจ็บที่ยังต้องหายใจต่อให้ได้อะค่ะ

แต่ในช่วงระยะเวลาข้ามวันนั้นหลังจากที่ได้
จริงเราก็ได้ฟังประกาศพร้อมกันทุกคนนะคะ
ประมวลความตั้งใจของตัวเองจบนะตอนนั้นเลยใช่ไหม

คือเบสอะเบสถามตัวเองมาตลอดเลยนะคะ
ว่าคือเบสทำงานเนี่ยคือเบสบรรยายหลายเรื่องก็จริง
แต่เรื่องหนึ่งที่เบสไม่เคยลืมเลยคือเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่เบสคิดแล้วว่าไม่ว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไง
เรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือสิ่งที่เรายังต้องพูด
คือต่อให้เบสจะต้องเป็นคนสองแผ่นดินสามแผ่นดินหรือสี่แผ่นดิน
พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เบสก็จะจงรักภักดี
เพราะ เรามีหน้าที่อะค่ะที่จะจงรักภักดีต่อสถาบันที่ที่ดูแลเรามาจนถึงวันนี้
เบสคิดแบบนั้นเพียงแต่ว่าในเสี้ยวความรู้สึกหนึ่งมันอดคิดไม่ได้ว่า
ถ้าวันหนึ่งสิ้นแสงของคนที่เป็นแรงบันดาลใจของเรามาตลอดชีวิตอะ
เราจะอยากทำอะไรดีๆแบบนี้ไหม ใช่เราพูดได้เงินค่ะแต่ส่วนหนึ่งของการได้เงินน่ะ
เราได้ให้แรงบันดาลใจคน แล้วเราก็เอาเอาเงินจากงานที่เราได้เงินเนี่ยไปพูดฟรี
ไปพูดช่วยเหลือสังคมอีกซึ่งมากมายที่เราไม่เคยประกาศก็เยอะแยะ
วันนั้นเรามีความรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่มีพระองค์ท่านที่เป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ
จะทำต่อไหมเบสเบสเบสถามตัวเองนะคะณวินาทีที่ปิดกุญแจแล้วแบบร้องไห้แล้วอะ
ก็มาได้คำตอบว่า ไม่ได้สำคัญว่าพระองค์ท่านจะอยู่ที่ไหน
หรือว่าพระองค์ท่านจะยังอยู่ในแผ่นดินไทยไหมหรือว่าจากโลกนี้ไปแล้ว
สำคัญอย่างเดียวคือเรายังเป็นคนของพระองค์ท่านไหม เรายังรักพระองค์ท่านไหม
แล้วเรายังเป็นคนไทยไหม คือถ้าเราบอกว่าเราจะหยุดเป็นคนดีหยุดทำความดี
เพราะไม่มีพ่อเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รักในหลวงจริง
แต่ถ้าเราบอกว่าเรารักพ่อเราจะเดินต่อเราจะทำความดีเราจะมีปณิธาน
เราจะเก็บทุกอย่างที่พ่อให้ไว้เป็นมรดกแห่งความรัก เอาไว้ในหัวใจไว้ในสมองแล้วเดินต่อ
นี่เป็นการแสดงออกถึงความรักที่ชัดเจนที่สุด
วันนั้นเบสตั้งสติแบบนี้ได้ก็เลยไลฟ์สดสั้น ๆ นิดนึงนะคะ
เพื่อส่งต่อให้กับคนที่เขาตาม แล้วเป็นกำลังใจ แล้วก็กำลังเศร้าโศกว่า เบคก็เศร้า
เราต่างคนต่างเศร้าเรามาร้องไห้ด้วยกัน
แต่ผ่านวันเวลาที่ร้องไห้หนักๆเราต้องลุกขึ้นมาแล้วเดินต่อให้ได้ในทุกสาขาอาชีพ

ให้เบสสูดหายใจนิดนึง นะคะ
จำแต่ละเหตุการณ์ที่ในหลวงราชการที่เก้า
เป็นแรงบันดาลใจเวลาที่เรามีอุปสรรค
มีปัญหาท้อหรือแม้กระทั่งเกือบถอยไหม
จำได้ไหมครั้งไหนที่ชัดเจนที่สุดคะ

มันก็จะต้องมีคนที่มองว่าดีจริงไหม

หรือว่ามีคนดูถูกอะค่ะ
มีคนแบบหยามหมิ่นเกียรติเรา ในการทำงานแบบนี้
สิ่งหนึ่งที่ที่เบสเสียใจที่สุดคือถ้ามีใครดูถูกหรือหยามเกียรติเราเนี่ย
เราจะรู้สึกว่าให้เราตั้งใจทำงานก็ถึงไม่ได้รักไม่ได้เข้าใจอะ
ก็อยากให้ ก็อยากให้ได้รู้ว่า เหมือนให้เกียรติสิ่งที่เราทำ
เราคิดแบบนั้นนะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่า
เวลาเจอเรื่องราวแบบนี้มันเขวมันเป๋
หรือเราจะไม่เดินต่อไปดี หรือเราจะไม่ทำคิดตลอดนะคะ
จนมาได้ได้ได้ศึกษาเรื่องพระองค์ท่านจริงๆอะค่ะพี่เบสถึงได้รู้ว่า
ถ้าเราคิดว่าเราสิ่งที่เราเจอหนักแล้วพระองค์ท่านเจอหนักกว่าอีก
เจ็ดสิบปีอะ ทนมาได้ยังไงอะท่ามกลางคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ
ท่ามกลางคนรักสรรเสริญมากมายแต่คนที่ไม่ก็มี
ทนได้ยังไงกับการที่ไม่อธิบายอะไร ไม่แก้ตัว
ไม่ว่าใคร ไม่ไม่คิด ไม่คิดอาฆาตหรือไม่คิดอะไรกับใคร
นี่คือสิ่งที่เป็นต้นแบบของเบสเลยอะ เบสมองในหลวงแล้วเบสมีความรู้สึกว่า
เอาเวลามากมายที่จะไปอธิบายตัวเราเองให้โลกรู้อะ มาทำความดีดีกว่า
เพราะเวลาบนโลกนี้สั้นมาก เพราะพระองค์ท่านไม่มานั่งอธิบายอะไรไงคะ
พระองค์ท่านถึงมีเวลาในการทำความดีเพื่อเราเยอะขนาดนี้ ถ้าลองพระองค์ท่านใส่ใจทุกอย่าง
โดยเฉพาะใส่ใจคนที่ไม่ได้รัก หรือคนที่ไม่ได้จงรักภักดีอะ
พระองค์ท่านคงไม่มีเวลามากมายในการทำงานหนักเพื่อเราขนาดนี้ เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่หนักแน่นที่สุด
บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรือไม่ว่าใครจะดูถูก
ยามเกียรติเราแค่ไหนแต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเรามีเกียรติ
และเรากำลังทำความดี อย่าเสียดายเวลากับการใส่ใจสิ่งเหล่านั้นเลย
เพราะเวลาในโลกใบนี้สั้นมาก ดูพระองค์ท่านสิคะขนาดทำมากมายอะ
ยังเจอเรื่องมากมาย แล้วก็ต้องมา ต้องมาพบกับสภาวะปกติของโลก
คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เรากำลังเดินไปสู่การดับไปอะ
เอาเวลามาสร้างความดีดีกว่าเอาเวลาไปแก้ตัวดีกว่าเอาเวลาไปอธิบายอะไรค่ะ
ทำความดีดีกว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านี่เป็นแทบจะทุกอย่าง
ภายในและภายนอกของเบสเลยนะใกล้ชิดมากขนาดที่แม้แต่ตัวเอง
ถ้าเราไม่ได้มานั่งคุยกันจริงเราอาจจะไม่รู้ว่ามากขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าการที่เบสจะไปพูดแต่ละที่อาจจะพูดถึงสิ่งที่เหมือนกับเราเห็นร่วมกัน
แต่ว่าพอถามเข้าไปนี่เบสก็ปล่อยออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้ย ร้องร้องเยอะค่ะเบสเบสเบสร้องแล้วก็หยุดร้องแล้วก็หยุดพอร้องจน

แต่ว่ากลายเป็นว่าในวันนั้นเปิดมาดูคือพระองค์ท่านไม่อยู่แล้ว
มันเป็นความรู้สึกเป็นความรู้สึกที่ยากเกินบรรยาย
ร้องไห้หยุดร้องไห้หยุดแต่ว่าบอกกับตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง
ต้องทำงานได้ต้องไปต่อได้
เพราะว่าเบสว่าพระองค์ท่านต้องเคยสูญเสียค่ะ
แล้วพระองค์ท่านทำได้ยังไงกับการสูญเสียไม่รู้กี่ครั้งในชีวิต
ลุกขึ้นมาได้ยังไงหลังแว่นตาคู่นั้นน่ะ
ที่ที่ต้องบอกตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อปกป้องเราทำได้ยังไง
เราไม่เคยเห็นพระองค์ท่านอ่อนแอเราไม่เคยเห็นพระองค์ท่าน ไม่ไม่เป็นแบบอย่างอะค่ะ
เราเลยมีความรู้สึกว่า ต่อให้ได้แค่หนึ่งในร้อยของพระองค์ท่านก็ต้องเข้มแข็ง
ก็ลุกขึ้นให้ได้ปาดน้ำตาให้ไวแล้วไปต่อให้เร็ว
เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องที่เป็นหน้าที่ของเราอาจจะรออยู่ก็ได้
จริงๆคนไทยก็ให้กำลังใจกันเองอยู่เยอะนะคะ
โดยเฉพาะให้กำลังใจว่าถึงแม้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์จะทรงไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ว่าสิ่งที่ได้ทำไว้ให้มากมาย
แล้วก็ควรจะเข้มแข็งแต่เอาเข้าจริงเนี่ยความเข้มแข็งมันมีไม่เท่ากัน
วันนั้นคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะที่มีไลฟ์นะคะ
แต่เอาอย่างนี้ถ้าวันนี้เรานั่งอยู่ด้วยกัน
แล้วคนที่ยังยังตั้งหลักไม่ได้ยังยืนไม่ได้ขนาดที่เบสพูดอยู่ตอนนี้
แล้วเขาคือเพื่อนอะ เบสจะพูดกับเพื่อนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ว่าอะไร
จะบอกเพื่อนว่าถ้านี่คือพ่อเราจริงๆอะแล้วเขาไปอยู่บนฟ้า
เขาคงอยากมองลงมาแล้วเห็นเราเข้มแข็ง
เขาคงดีใจที่เราร้องไห้อะไรอววร
แต่เขาคงดีใจมากกว่าที่การร้องไห้นั้นทำให้เราได้สติมากขึ้น
ว่าเราต้องอยู่ต่อไปอย่างดีและรักษาคนที่ยังอยู่ให้ดีกว่าเดิม
ถ้าเพื่อนเบสหรือใครก็ตามที่ที่กำลังท้อแท้และฟังอยู่ตอนนี้
เวทอยากบอกว่า เมื่อวานเวทไปกราบพระองค์ท่านนะคะ
แต่ว่าไปกราบตอนกลางคืนที่กำแพงของพระบรมมหาราชวัง
เบสเอามือไปสัมผัส เบสรู้หรอกว่าไม่ถึง
แต่ถ้าใจเราส่งไปถึง ถ้าใจเรายังจงรักภักดี
สิ่งนี้เป็นการส่งสู่สวรรคาลัยได้อย่างดีที่สุด
เบสเอาหน้าเบสเข้าไปแนบประตูไม้สีแดงนั้น
แล้วก็แนบกำแพงเพื่อจะบอกพระองค์ท่านว่า
ลูกแค่อยากมาหา อยากมาลา อยากมาบอกว่า คิดถึง
ทุกคนไปทำแบบนี้ได้ จะได้รู้สึกว่าพระองค์ท่านไม่ได้ไปไหน ไปทำได้ จะได้รู้สึกว่าพระองค์ท่านไม่ได้ไปไหนจ
พระองค์ท่านยังอยู่แค่หลับอยู่ข้างใน
แต่เมื่อไปส่งแล้วเมื่อไปกราบแล้วเมื่อร้องไห้อะไรอาวรใดแล้ว
ก็ต้องลุกขึ้นมาให้พระองค์ท่านเห็น ว่าเราลุกขึ้นมากลับบ้านได้
และเมื่อฟ้าสางเรายังทำงานได้ ขอบอกคนทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ขอให้ทุกคนได้อัญเชิญพระองค์ท่านมาอยู่ในใจ แล้วเข้มแข็งให้พระองค์ท่านเห็น
สิ่งเดียวที่พระองค์ท่านเป็นห่วงที่สุดคือแผ่นดินไทย
ลุกขึ้นให้ได้เข้มแข็งแล้วเดินหน้าประเทศไทยไปต่อ
อย่าให้เกิดเหตุวุ่นวายหรือว่า คืออย่าทะเลาะกัน
เพราะเบ้นมีความรู้สึกมาตลอดว่าถ้าเราเข้าใจกันมากกว่านี้
พระองค์ท่านอาจจะป่วยน้อยกว่านี้ก็ได้
ถ้าเราไม่ทะเลาะกันเยอะๆอะค่ะพระองค์ท่านอาจจะ อาจจะป่วยน้อยกว่านี้ก็ได้
แต่เมื่อเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อะค่ะ เรารักษาสิ่งที่ยังมีอยู่ดีกว่า
ขอเป็นกำลังใจทุกคนเข้มแข็งเพราะว่าเบสเข้มแข็งขึ้นทุกวันเลย
เบสบอกพระองค์ท่านในหัวใจทุกวันว่า วันนี้ลูกเข้มแข็งขึ้นอีกนิดนึงแล้ว
น้ำตายังมีค่ะแต่ว่าไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอนะคะ
เป็นน้ำตาแห่งความอ่อนโยน ที่มีต่อความอาลัยแค่นั้นเอง
แต่จะเข้มแข็งขึ้นทุกวันทุกวันอย่าได้ห่วง
และจะกลับมาทำงานกลับมาเป็นพลังของพระองค์ท่านให้ได้ต่อไปค่ะ
ประโยคที่คนเห็นในคลิปสั้นฉบับนั้นเนี่ยนะคะ

ก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะถูกส่งต่อกันมากขนาดนั้น

ได้ค่ะ เกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลค่ะ
ขอปิดท้ายค่ะ กลั่นออกมา กลั่นออกมาจากอะไร
เรารู้สึกยังไงถึงได้ประโยคนั้นขึ้นมา
คือยิ่งเราโตขึ้นนะคะคนในชีวิตเราอะก็ยิ่งจากไปมากมายมากมาย
เราเห็นการตายเหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่น
แล้วเราก็รู้ว่าวันหนึ่งวันนี้ต้องมาถึง
เราแค่มีความรู้สึกว่า ขอให้มาถึงให้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
ที่เบสพูดคำคำนี้ออกมาในวันนั้นเพราะเบสมีความรู้สึกว่า
เมื่อไหร่เราทุกคนจะรู้สักทีว่าเราโชคดีขนาดไหน
ที่เกิดมาอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน
แล้วเมื่อไหร่เราจะหยุดสักที หยุดอะไรมากมายที่ทำร้ายหัวใจของพระองค์ท่าน
เบสเพียงอยากพูดคำนี้เพื่อบอกคนไทยร่วมแผ่นดินว่า
ถึงเวลาแล้วอะพระองค์ท่านให้ของขวัญเรา สี่พัน กว่ากล่อง
ผ่านทางโครงการมากมายอะ เราให้แค่กล่องเดียวพอ
ทำตัวเองให้ดี เพื่อตอบแทนพระราชาพระองค์นี้
เพราะเกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลแล้ว
วันนี้พิสูจน์แล้วค่ะ จากนี้ไปอีกสิบชาติร้อยชาติจะได้เจอไหม
หรือ ชั่วกลับชั่วกันจะได้เจอไหมไม่มีใครรู้อะ
รู้แค่ว่าหมดเวลาที่จะได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีแล้ว
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปทำสิ่งดีๆเถอะค่ะ
ก่อนที่ความสูญเสียใดๆจะทำให้เรารู้สึกเสียดายอีก
อยากเชิญชวนทุกคน ให้ทำความดีตอบแทนรัชกาลที่เก้า
และขอให้ระลึกว่าเกิดอีกสิบชาติ ก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลแล้วจริง ๆ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่เคยฟังคุณเบสเนี่ยไปพูดให้แรงบันดาลใจ
ไม่น่าจะเคยเห็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถ่ายทอด ออกมาในลักษณะนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ ขอบคุณจริงๆเพราะว่านอกเหนือจากให้กำลังใจแล้ว
เข้าใจระหว่างใจต่อกันแล้ว ก็น่าจะเห็นทางร่วมกันว่าไปต่อกันยังไงดี
วันนี้ขอบคุณคุณเบสนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเรากลับมาติดตามกันอีกได้นะคะในช่วงข่าวค่ำนี่แหละค่ะ
ในมุมที่หลายคนคิดว่าเรายังต้องมีรอยยิ้มต่อไปสิ
เราพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ